เงินลงทุนส่วนนี้เป็นของครอบครัวศรีวัฒนประภานะคะ และหลังจากนี้ก็จะทำคำเสนอซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของกิจการ
ส่วนที่เหลือจากผู้ถือหุ้นอื่นๆ ประมาณร้อยละหกสิบของหุ้นที่ออกจำหน่ายแล้วทั้งหมด
เสนอซื้อที่ สี่บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ มูลค่ารวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
คาดว่าจะสามารถยื่นคำเสนอซื้อหุ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
ระกูลศรีวัฒนประภาบอกว่าการเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้เป็นการลงทุนในระยะยาว
ผมเชื่อว่าก็จะทำให้ตัวธุรกิจของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้น
โดยจะให้อำนาจการบริหารงานทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของนายทัศพลและทีมบริหารชุดเดิมเป็นเวลา ห้า ปี
นายทัศพลบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจขายหุ้นเพราะเชื่อว่าจะเป็นผลดีกับผู้ถือหุ้น
นอกจากนี้ก็มองว่าราคาที่ขายก็เป็นราคาที่เหมาะสมแล้วค่ะ
เป็นราคาที่ทางผมและคุณวิชัย เข้าใจตรงกันว่าเป็นราคาที่เหมาะสม นะครับ สูงกว่านี้ก็ดีกว่าแน่นอนแต่สูงกว่านี้ทางคุณวิชัยก็อาจจะคิดว่าแพงไป นะครับ
เพราะอย่าลืมว่าหุ้นที่ซื้อไปคือ เมื่อก่อนผมอยู่กับผมผมก็เก็บ ตอนนี้ไปอยู่คุณวิชัยคุณวิชัยก็ซื้อไปเก็บนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ต้องรักษาสัดส่วนจริงๆ ขายใครก็ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นใบอนุญาตอาจจะมีผลต่อใบอนุญาตเพราะต้อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับก็แนวโน้มควรจะเป็นแบบนั้นไม่งั้นจะเปลี่ยนผู้ถือหุ้นทำไมถูกไหมครับ
นายทศพลบอกว่าสัปดาห์หน้านะคะจะมีการพูดคุยกับนายวิชัยถึงการเพิ่มศักยภาพของธุรกิจ
ส่วนแผนงานในปีนี้ยังคงเหมือนเดิม
ตั้งเป้ารายได้เติบโตร้อยละยี่สิบ พร้อมรับมอบเครื่องบินให้ครบ ห้าสิบเอ็ด ลำ
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจเพิ่มจำนวนนับเครื่องบินมากกว่า ห้า ลำ
จากการที่มีครอบครัวนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จให้ความสนใจเข้ามาลงทุนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการเปิดใจของผู้บริหารทั้งสองฝ่ายได้แบบเต็มๆนะคะ